พระเสด็จจากสรวงเพื่อปวงราษฎร์ คุ้มครองชาติบำรุงชนพ้นทุกข์เข็ญ
เจ็ดสิบปีรัชสมัยไทยร่มเย็น ดังเดือนเพ็ญอบอุ่นหล้ายามราตรี
พระเสด็จกลับสู่สวงล่วงลับแล้ว ร่มโพธิ์แก้วนิราศร้างห่างถิ่นที่
ข้าพระบาทโศกอาดูรพูนทวี พระภูมิสถิตในดวงใจนิรันดร์
ปวงข้าพระพุทธเจ้าขอน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้
ข้าพระพุทธเจ้าคณะผู้บริหาร
และพนักงานในเครือไทยรัฐ และบริษัท โพลีพลัส เอนเตอร์เทนเมนต์ จำกัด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

แฟนรายการถามถึงบ่อยถามถึงอาจารย์ลักษณ์พ่อหมอ
บ้างบอกสุขสบายดีค่ะเพราะหมอหลังแม่นมาก
ไม่ว่าจะไม่ว่าจะจั่วอะไรมาก็ติดหมดติดหมด
นี่สิ้นปีแล้วเนี่ยเดือนสุดท้ายของปีแล้ว
มีอะไรที่อยากจะแบบว่าพอเป็นกระใสสักนิดนึงได้ไหมว่า
ปีนี้ก่อนปีใหม่เราควรจะทำบุญเสริมดวงไหว้พระอะไร เขาบอกว่าปีนี้พญานาค มานี่นี่นี่นี่นี่

คือพญานาคไม่ใช่เรื่องในตำนานแต่เป็นเรื่องจริงที่มีในพุทธประวัติ
บางส่วนบางตอนของชีวิตของพระพุทธองค์
และเมื่อพุทธองค์อุบัติขึ้นมาแล้วในเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการบรรลุธรรม
แล้วก็ชะดินทั้งสามที่มีนาคแล้วก็เรื่องราวอีกหลายตอนที่พญานาคมี
กระตันยูจงรักภักดีสร้างบุญคนพวกนี้จะได้รับพรจากประเสริฐจากพญานาค

เนื่องจากว่าพ่อเป็นชาวอีสานค่ะ
ต้องบอกว่าเป็นทายาทของตลกชื่อดังของเมืองไทย
ไม่มีใครที่จะไม่รู้จักรู้จักทุกคนทั่วบ้านทั่วเมืองลูกเล็กเด็กแดงรู้จักหมด

เขาบอกว่าจริงแล้วดาวของเราในค่ำคืนนี้
เขาอยู่กับพ่อตั้งแต่ก่อนที่พ่อจะเป็นตลกร้อยล้านซะอีก

เออ
คืออยู่ตั้งแต่ในช่วงที่พ่อกับแม่เริ่มก่อร่างสร้างตัว

สเต็ปของชีวิตของคุณพ่อคุณแม่
ซึ่งข้อมูลต่างที่วันนี้คุณจะได้รับ

แต่พ่อพยายามจะแบบว่าทุกสิ่งทุกอย่างให้อะไรลูกได้ให้ทุกอย่าง
แต่วันนี้ออร่าเจ้าสาวมาเต็มเลยครับ

ก็ดีค่ะราบรื่นไปได้ด้วยดี
ธีมก็จะเป็นอารมณ์แบบว่าอนาคต
เพราะอยากให้ทุกคนรู้ว่าการที่เราได้เจอคนที่ใช่จริงเนี่ย
ในอนาคตเราจะเห็นภาพผู้ชายคนนั้นเป็นแบบไหน
ก็คือจะเป็นภาพเราในอนาคต

คืออยากให้คนรู้ว่าเราจะรักกันจนแก่จนเท่านะ
เราจะแก่ไปด้วยกัน มีเวลาคิด ธีมเนาะ จริง ผู้ ชายคนนี้เป็นใครมาจากไหน ก็เป็น
ของเพื่อนอีกทีนึงค่ะแล้วทีนี้ไปเจอกันตามร้านอาหาร คือพอไปเจอกันตอนแรกไม่รู้จักกันแต่ว่า เพื่อนมาบอกว่า
ขอไลน์เอ็มให้หน่อย เขาก็เหมือนจะมาจีบเรา พอหลังจากที่เขาได้ไลน์เราไปที่เหลือเราเนี่ยไลน์ไปจีบเขาเอง อืม น่าจะปิ๊งเรา อ๋อเหรอ อ๋อสรุปเห็นไหมล่ะนางเป็นคนไปจีบผู้ชายเอง แล้วพ่อว่ายังไงผู้ชายคนนี้เข้ามาในชีวิตปกติ

ห่วงห่วงมากค่ะห่วงจนระดับที่ว่า
ไม่อยากยุ่งไม่อยากเจอไม่อยากคุย
อย่ามาเข้าใกล้พ่ออะไรประมาณนี้ค่ะ

อยู่ด้วยนั่งด้วยแต่ไม่มองหน้า

แต่จนมาถึงวันที่เขาบอกโอเคละ

ก็จริงเขาไปเตรียมตัวกันยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ

ก็มีแผนจะขอเอ็มแต่งงาน
แต่คือเขาวันนั้นเขาบอกว่า
เข้ามาที่บ้านเอ็มบอกว่าขอคุยกับพ่อสองคนแบบลูกผู้ชาย

หนูก็เลยไม่รู้ว่าเขาคุยอะไรกัน
มารู้ตอนที่หลังจากเขาขอแต่งงานว่าเขาไปคุยกับพ่อ

เอาอย่างนี้ดีกว่าเราไปชมภาพไหม
ว่าบรรยากาศชื่นมื้นแค่ไหนไปชมค่ะ
ในความรู้สึกเอ็มนะคะ น่าจะเป็นความดีของก๊อฟ
แล้วก็ความเสมอต้นเสมอปลาย อืม
แล้วตั้งแต่เอ็มเริ่มคบกับก๊อฟเนี่ย

พ่อเคยบอกว่าถ้าอยากได้ลูกเสือ
เข้ามาถ้ำเขาแล้วมากลัวพ่อเสือได้ไง เอ

จิตใจเอ็มที่เป็นคนดีมาก
ก๊อฟก็จะดูแลเอ็มให้ดีที่สุด
จะดูแลเอ็มให้เป็นดั่งเจ้าหญิง
อย่างที่พ่อดูแลเอง

ผ่านการคุยแล้วพ่อโอเค

กล้าที่จะรับต่อคำถามทุกคำถามที่เห็นว่า

ต้องบอกว่าความแมนของเธอกล้ายอมรับ

คนเนี่ยเมาส์บอกว่าอ๋อใช่สิ

ใครจะอยากหน้าเหมือนพี่หม่ำลูกสาวจะเหมือนหน้าเหมือนพี่หม่ำได้ไงเรา มันก็ต้องไม่เหมือนสิ

ทำตั้งแต่หลังจากเรียนจบมาใหม่

ไม่ใช่ว่าอยู่นึกอยากจะโมทั้งหน้า

เอาอย่างนี้เราจะคุยเรื่องราวทั้งหมด

คุยให้ทะลุทะลวงถึงดวงดาวกันเลยช่วงหน้า

แต่มันมีข้อหนึ่งคืออาทิตย์เป็นอลิกับตัวเองเนี่ย
อาทิตย์คือพ่อจันทร์คือ แม่ พ่อ

มีหลายสิ่งหลายอย่างที่มันจะทำด้วยกันไม่ได้

เขาล้อว่า มาม ไอ้มาม

เนี่ยเราเป็นเพื่อนสนิทกันนะตอนเรียน

สวยได้ขนาดนี้ทำอะไรมาบ้างดีกว่า

แฟนของคุณอายุเพิ่งเป็นเจ้าเพศเหรอฮะ